มันอำนวยความสะดวกความสบายต่างแล้วก็ความปลอดภัยด้วย
เขาใช้ประตูล็อกแบบมีรหัส

ทีนี้ไปกดรหัสผิดเกินจำนวนที่เขากำหนดเอาไว้ โอ้โหมันล็อกเลยทีนี้เปิดไม่ได้
ซึ่งในบ้านเนี่ยมีลูกชายอยู่คนเดียวอายุสามขวบ แล้วจะทำยังไงไปดูนะฮะ
โอเคโอเค

ความหวังของครอบครัวตัวน้อย ลูกชายวัยสามขวบโอ้โห
คือทีแรกมีกดแล้วกดอีกไม่รู้จะกดยังไงมัน
กดรหัสที่ประตูใช่ไหมพอกดผิดบล็อกไปเลย

นี่น่าจะคุยกันผ่านกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ด้วยได้
กล้องวงจรปิดมันมีไมค์ใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะพูดคุยได้
หรือเขาอาจจะตะโกนเสียงดังมากเสียงเข้ากล้องเนี่ย
มันอาจจะแบบโอ้โหมันไม่รู้จะกดอะไรยังไงใช่ไหม
บอกไปเอาเก้าอี้มาลูกสุดท้ายอาตอมทำได้นะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์ของคนในบ้านเนาะ
คือบางทีเราก็ต้องคิดไว้นะบางทีมันเกิดขึ้นได้นะกับบ้านของเรานะ